การไล่รำหน้าศพเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะไปทำได้
อยากให้นิวลำสักนิดหนึ่ง
ก่อนที่จะเริ่มขายเนี่ยป้าก๊อตต้องใช้เวลาในการเตรียมอุปกรณ์เตรียมไก่เตรียมอะไรในนานไหมครับ
ตื่นตั้งแต่ตีสาม โรงเรียนจะเลิกบ่ายสาม เราก็ขายไปจนถึง หกโมงอะ ครับ
ท้าลงนะหน้าทอง หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง อาจจะผิดคนเดียว อาจจะ ชนะทั้งคู่ หรืออาจจะไปทั้งคู่

นักสู้นิว และนักสู้ก๊อตร้อง ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ
ก็แน่นอนที่สุดนะครับเป็นเวลาของเราแล้วนะครับ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
กับรายการในดวงใจของคุณผู้ชมนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
รายการที่จะมีนักสู้นะครับสองคนบนเวทีนะครับ
ขึ้นมาประชันเนื้อเพลงนะครับว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงนะครับเนื้อเพลงถูกต้องหมดเลยนะครับ
รับไปเลยรวมทั้งสิ้นสองล้านบาทครับ
กว่าคุณผู้ชมคงจะเริ่มชินกับคำว่าสองล้านบาทไปแล้ว
นอกจากชินแล้วนะคะจึงทำให้หัวใจเต้นรัวอีกด้วย
โอ้โหเพราะว่าเงินล้านเนี่ยตอนนี้หายาก
อย่าว่าแต่เงินล้านเลยค่ะเงินร้อยตอนนี้ก็ยังหายาก
เพราะฉะนั้นนะสมัครกันมาเยอะนะคะในรายการของเราค่ะ
เราจะอยู่คู่กับคุณผู้ชมนะคะเพื่อเสริมสร้างกำลังใจ
และให้คุณผู้ชมมีตังค์เอากลับไปสู้ให้ครอบครัวแข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้น ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วนะครับสกรเราเป็นนักสู้ชีวิตนะฮะ ได้ทีละคนตอนนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับผู้ประสบปัญหา ได้ทีละสองคนเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า double เลยทีเดียวนะครับเราอยากช่วยเยอะๆนะครับก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเพราะตอนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้พร้อมๆกันทั้งสองท่านเลย นะครับค่ะค่ะค่ะ เหมือนสองท่านที่เปิดประเดิมในการปรับรูปแบบใหม่ของเรานะคะเ ป็นสองท่านที่ผ่านมาแล้วสองยกค่ะครับ
เรื่องราวชีวิตของทั้งคู่นะคะเข้มข้นมาก
จากจะมีความลำบากแล้วทั้งสองคนนี้มีความเป็นนักสู้มากค่ะคุณผู้ชม
ไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตเพื่อทำความรู้จักกับเขาทั้งคู่อีกครั้งค่ะ
ชายหนุ่มคนนี้เขามีอาชีพจับปลา
บ้านอยู่อายุทยาแต่เป็นชาวเกาะ
เชื่อในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่เชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐการนามสกุลภาคอุบล
ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผมมีอาชีพหาปลาครับ
ตอนนี้ครอบครัวผมก็อาศัยกันอยู่ทั้งหมดสามคนครับ
มีผมมีปู่แล้วก็มีย่าครับ
ย่าผมก็อายุ แปดสิบสาม นะครับ ส่วนปู่ผมก็อายุ เจ็ดสิบหก

บ้านที่ผมอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอบางปะอินครับ
ซึ่งบ้านที่ผมอยู่อาศัยอยู่บนเกาะครับ

สัญจรออกไปข้างนอกนะครับผมก็จะไปโดยการใช้เรือครับ
เรือที่นิวใช้ในการหาปลาอายุกว่าสี่สิบ
สภาพจึงเป็นอย่างที่เห็น
ปัญหาในการทำมาหากินของผมในตอนนี้นะครับ
ก็คือเรือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของผมครับ
รั่วมากเลยครับ ต้องคอยวิทน้ำไประหว่างขับ
ซึ่งเรือลำนี้นะครับมีอายุ สี่สิบ ปีครับ

ถ้าจะซื้อใหม่นะครับก็ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้นะครับก็คือเงินไปซ่อมกระชังปลาด้านหน้าครับ
ค่าซ่อมแซมทำใหม่นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ

ซ่อมกระชังปลาให้ปู่ครับ
อีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว เพื่อเรือและกระชังปลาอันใหม่
ผมจะร้องให้สุดคำและจะจำเนื้อเพลงให้แม่นครับ

เหงื่อออก

แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีจะกิน
คติประจำใจของป้าก๊อต
ป้าก๊อตแม่ค้าขายยำไก่แซ่บอายุห้าสิบสองปี
ความสุขสุดของป้าก๊อตก็คือ
สมาชิกในครอบครัวของป้าก๊อตประกอบไปด้วยลุงชนอายุห้าสิบปีสามีของป้าก๊อต
ป้าก๊อตมีฉายาเขาเรียกว่าป้าก๊อตไก่แซ่บยำไก่แซ่บของป้าก๊อตกรอบนอกนุ่มในรสเด็ด

ตอนนี้ป้าก๊อตก็ขายยำไก่ร่อนเล่ไป

ทีนี้ป้าก็อยากมีร้านเป็นของตัวเอง

ก็จะได้มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น

ถ้าวันนี้ได้ตังค์หนึ่งล้านจะเอาไปทำอะไร?
ก็เอาไป ซื้อ

รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมา

มาเอาใจช่วยป้าก๊อตแม่ค้าหน้ามนต์

เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นแม่ค้าเร่ร่อนอีกต่อไป
เธอจะทำได้ทั้งหมดกี่เพลง

สู้ไม่ถอยจ้า
อยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่อายุสิบสามจนตอนนี้ยี่สิบสี่ปีแล้วอะครับ

เขาจะไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร

ถ้าพ่อแม่เลิกกันลูกจะใจสลาย

ก็มีเรื่องราวชีวิตที่คล้ายนิวมาก

ตัวป้าก๊อตเองคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกัน

ก็ไม่ได้เจอคุณแม่เลย แล้ว ไม่เจอค่ะ
อยู่กับคุณพ่อค่ะคุณพ่อเลี้ยงก็จน

แล้วกลับมาเจอกันครั้งแรกคุยอะไรกันนะป้า
ทั้งที่รู้ว่าแกกลับมาให้เราเลี้ยงแต่เราก็ดีใจ ใช่

พ่อกับแม่ต้องมาหาเราสู้ ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า

นักสู้ก๊อตร้อง ได้ครับ
ยกที่สามของศึกชิงเงินระหว่าง
นักสู้มุมน้ำเงินหนุ่มนิว
และนักสู้มุมแดงปะก๊อต
ยกที่ผ่านมาทั้งคู่ช่วยกันสะสมเงินทุนอยู่ที่
วันนี้มาเอาใจช่วยนักสู้ทั้งสองคนกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาละครับก็ขอ

สู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สามสำหรับทั้งสองท่าน

กำลังใจเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่ามีคนมาเชียร์ที่บ้านนั่นเองนะครับ

สามีของป้าก๊อตนะครับ
คุณชนแล้วก็ลูกสาวนะครับน้องนก

ในส่วนของน้องนิวนะคะแน่นอนค่ะ
ก็มีกำลังใจที่ดีจากคุณปู่นะคะ

ก็มาเริ่มกันที่ป้าก๊อตนะฮะ

ก๊อตต้องใช้เวลาในการเตรียมอุปกรณ์เตรียมไก่เตรียมอะไรในนานไหมครับ

เสร็จก็ประมาณหกโมงอะ
โมงปุ๊บเราเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลย

เพราะว่าโรงเรียนจะเลิกบ่ายสาม

เราก็ขายไปจนถึงหกโมงอะ

เห็นบอกว่าลูกสาวของป้าก๊อตเนี่ยก็ทำงานหนักด้วย

เขาก็ช่วยหยิบจับอะไรทุกอย่างเหมือนกัน

เขาเรียนของการโรงแรม

ก็จะมีไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ
นุ๊กค่ะเวลาไปช่วยงานเพื่อเป็นแบ่งเบาภาระที่บ้านไปทำอะไรบ้างคะ
ที่หนูทำงานจะเกี่ยวกับการเสิร์ฟค่ะเกี่ยวกับห้องอาหาร
ก็จะมีเสิร์ฟน้ำบ้างเสิร์ฟอาหารบ้างค่ะ
และอย่างช่วงนี้โรงแรมไม่สามารถจัดอีเวนต์ได้
นุ๊กแน่นอนก็ขาดรายได้ตรงนี้

แต่ว่าหนูก็ทำงานที่ร้านแถวบ้านนะคะร้านหมูกระทะ วันละสามร้อยค่ะ
เดี๋ยวนะถ้าไม่ได้ไปกับคุณครูไม่ได้ไปกับอาจารย์
นุ๊กก็หางานแถวบ้านทำไม่ได้ว่างเว้นเลย แต่จริงๆในสิ่งที่นุกทำอยู่เป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยค่ะเพราะว่าอะไรไหมคะเราเรียน ค่ะ
จบไปสุดท้ายเราก็ทำงานอยู่ดีถ้าเราเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนที่เราเราเริ่มทำไหว
พี่ว่าชีวิตก็จะเรียนรู้อะไรได้มากขึ้นกว่าในห้องเรียน
เราก็จะสามารถรับมือกับโลกภายนอกได้ดีกว่าไปนั่งเรียนอยู่ในห้องอย่างเดียว
อันนี้พี่เป๊กนิยมเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ จริง

คุณพี่ชนลูกสาวเป็นแบบนี้คุณพ่อใจชื้นไหมคะ
ดีใจครับ ที่ลูกสาวทำงานช่วยเหลือครอบครัวครับพ่อแม่นะครับ
เวลาน้องนุ๊กเขาไปทำงานเห็นลูกออกไปทำงานแล้วรู้สึกไงคะ
ก็ดีใจค่ะ ก็เหมือนว่าเขาโตขึ้นเราก็จะได้ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าอย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยไหมอะไรไหมอย่างนี้
แล้วเวลาเขาได้ตังค์มาล่ะ เขาก็ให้แม่เลยค่ะ
นี่คือครอบครัวของป้าก๊อตนะคะหรือว่าพี่ก๊อตของเรานั่นเองนะคะมาอีกหนึ่งรสชาติค่ะมาถึงน้องนิวค่ะ
นิวนอกจากหาปลาแล้วเห็นบอกนิวทำอาชีพอื่นด้วยทำอะไรครับ
รับจ้างลำหน้าศพครับ

เดี๋ยวนะการไล่รำหน้าศพเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะไปทำได้เรามีความรู้ในด้านการลำไปเรียนมาจากไหนครับ
เคยได้มีโอกาสได้เรียนในวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วก็เลยเอาอาชีพตรงนั้นครับมาใช้ในการทำมาหากินเป็นรายได้เสริมครับ
แล้วมีคนติดต่อไปเยอะไหมครับ
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างนี้ครับ
ก็ถือว่ามีคนรู้บ้างว่านิวทำอาชีพนี้ด้วยเป็นอาชีพเสริม แล้วอยากให้นิวลำสักนิดหนึ่งอยากดูการได้รำเพื่อใครที่ต้องการนะคะงานประเภทนี้อยากจะให้น้องนิวไปรำให้นะคะในงานนะคะจะได้ติดต่อน้องนิวได้นะคะเชิญเลยนะคะขอดูหน่อยค่ะ อ่านะ
อ่อนช้อยมาก
ไปครั้งหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เขาจะให้ประมาณ สามร้อยบาทแล้วแต่ใช่ไหมบางครั้งก็อาจจะมากกว่านั้น สามร้อยบาทครับ

วันพิเศษเวลาเขาถูกใจ เราอย่างนี้ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายตอนนี้นิวก็ไม่ได้เรียนต่อ ในสาขาที่ตัวเองอยากเรียนใจเนี่ยเราอยากเป็นอะไร
ความจริงผมก็อยากเป็นครูสอนหน้าตสินครับ
ณตอนนี้นิวต้องหยุดการเรียนไว้เพราะว่า หนึ่งเลยคือต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพื่อดูแลคุณปู่กับคุณย่า
สองเลยก็คือไม่มีทุนการศึกษาเพื่อจะไปเรียนต่อเพราะต้องเอาเวลามาหาปลาแล้วก็รับงานรำบ้าง

เสียใจไหมคะนิวที่ไม่ได้เรียนต่อ
ไม่เสียใจครับตอนนั้นดีใจ กึ่งเสียใจเสียใจที่ว่า ไม่ได้เรียนไม่ได้มีวุฒิในการเป็นใบเบิกทางทำงานเหมือนเพื่อน
แต่อีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องอด เพราะว่าเราสามารถไปทำงานอย่างอื่น ที่หากินช่วงนี้ให้รอดครับ เพราะว่าถ้าเกิดอดตอนนี้อาจจะอยู่ไม่รอดถึงจบมหาลัย
เคยคิดจะทิ้งคุณปู่คุณย่าแล้วเอาตัวรอดไปคนเดียวไหม?

คุณปู่ ได้ยินแล้วไหมคะ ไม่เคยคิดจะทิ้งเลย อยากให้คุณปู่กับคุณย่าอยู่ไปนาน

ในวัยที่บางทีเรี่ยวแรงอ่อนล้าแล้ว สายตาพล่ามัว กำลังวังชาที่จะลุกขึ้นในทุกๆเช้าตามพระอาทิตย์มันก็อ่อนล้าลงทุกที

พยุงและคอยเป็นกำลัง เป็นเรี่ยวแรงเป็นสายตา มันช่างมีค่าเหลือเกินนะคุณปู่อยู่

แล้วนะตอนนี้นิวคิดว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตภายภาคหน้าในความฝันของเรา
เมื่อก่อนเสียใจครับแต่ตอนนี้คิดแค่ว่าอยู่กับปู่กับย่าแล้วเราก็มีเงินกินมีเงินจ่าย สำหรับรายจ่ายที่เรามีครับตอนนี้มันก็เหมือนเป็นความสุขแล้วเพราะว่าอนาคตเนี้ย เราสามารถขยันทำอย่างอื่นได้ถ้าเรามีทุนนะครับถ้าเราตั้งใจเรามานะลำบากตอนนี้เราก็ เก็บเงินก้อนนี้ไปลงทุน ทำอย่างอื่นก็น่าจะ มีรายได้พอๆกัน นะฮะปีนี้ก็อายุยี่สิบสามแล
ก็น่าจะมีโอกาสนะครับเพราะอายุยังน้อยอยู่ นะฮะถ้ามีจังหวะหรือมีโอกาสหรือมีผู้ใจบุญ นะฮะอยากจะส่งเสริมให้น้องเขาได้เรียนต่อเนี่ยก็ยังทันอยู่อายุยังน้อยยังเรียนต่อได้อยู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะนิวก่อนจะแข่งในรอบนี้ค่ะ มีอะไรอยากบอกกับคุณปู่บ้าง เราอาจจะไม่ได้มีทุน หรือว่าเงินที่จะไป เรียนนะครับแต่ว่า ถ้าเรา มีความตั้งใจ

เอาไปซ่อมเรือ นะฮะที่รั่วนะครับแล้วก็เอาไปซ่อมกระสังปลาที่รั่วเหมือนกันนะครับส่วนนักสู้ก๊อตป้าก๊อตของเราก็ต้องการเงินทุนเอาไปเปิด หน้าร้าน ของ ตัวเอง นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ จะได้ไม่ต้องเร่ร่อนขายแบบ นี้นะครับทั้งสองท่านก็มีความฝันมีความต้องการค่ะ เปิดค่ะ เปิดหน้าร้านค่ะ ค่ะ ที่แตกต่างกันไปแต่ก็ต้องการเงินทุนสะสมเหมือนกัน ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองยกมีเงิน ค่ะ

อินโทรในยกที่สามของป้าก๊อตนี่บอกได้เลยนะคะ
เศร้าสะเทือนใจมากเพลงนี้น่าจะรู้จักรู้ค่ะนะครับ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
ตลอดทั้งการแข่งขันและในยกที่สามนี้ป้าก๊อตจะใช้หรือ

หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน ชวนใจ วัน
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พอกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล
ไกลแค่นี้
แล้วยายไม่มา หาเลยนี่
เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น
มีหนุ่ม ชาวกรุง
ฝากความรักหมายมุ่ง
ไม่วางเว้น
ไม่ว่างเว้น
ถึงมีสร้อยทอง สองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียงชม
แล้วใคร ลืมใคร

บรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกล้ำกลืน
ฝืนใจคม สุดระทม แสนทร
มัน

มอง
ยอดเขา วัง

งคอตั้ง จวนเสียดฟ้า
ท้อบุญลูกมี เพียงต้นยา
วาสนา จึงพาเป็นรอ
สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้อง
ขอถาม สักคำยังคุณคง
ทุ่งกระโจมทอง
ไง มีสอง

ไม่ต้องพูดถึงปะก๊อตกินขาด แต่สีหน้าหลังร้องจบนี่สิครับ ดูเหมือนจะมีจุดที่ลังเลใจ จะเป็นจุดไหนต้องรอดูกันครับ นิวคิดว่าป้าก๊อต
ร้องถูกไหมครับ ถูกครับ อันนี้เชียร์ด้วยความ
รักหรือเชียร์ด้วยความถูกต้อง เชียร์ด้วยความรักนะ เชียร์ด้วยความรัก โอม จะเป่าคาถามหาละรวยดนหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน